คุณผู้ชมมาดูเรื่องของผู้ชายคนนี้ค่ะถูกเอาท่อนเหล็กฟาดหัวเลือดอาบเลยนะคะ
เพราะว่าไปแซวเพื่อนค่ะบอกว่ามีเมียแก่ค่ะ
ตำรวจไปที่บ้านหลังนี้เลยค่ะมีคนเจ็บหัวนี่เลือดอาบเลยนะคะ
มูลนิธิใต้เต็กตึงนะคะไปช่วยเหลือนายสานนทิพย์บรรพฤษอายุสี่สิบเจ็ดปีนี่
อยู่บนเตียงเนี่ยค่ะถูกเอาเหล็กตีที่ศีรษะเลือดอาบนอนสลบ
อยู่หน้าบ้านของคู่กรณีก็ต้องพาส่งโรงพยาบาลค่ะ
นี่ประมาณสองทุ่มเมื่อคืนนี้
ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ผู้ก่อเหตุก็คือเจ้าของบ้านนะคะนายจำรัฐชื่นใจ
ก็ไปสอบสวนพบว่าคือไปสอบสวนพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เขาบอกว่ามาชวนกันดื่มเหล้า
แล้วพอเมาได้ที่ก็พูดจาไม่เข้าหูกัน

แล้วผู้ก่อเหตุก็คว้าเอาท่อนเหล็กมาตีศีรษะ

หลังก่อเหตุนายจำหลัดไปมอบตัวกับตำรวจสพทุ่งใหญ่
รับสารภาพนักว่าเขาเป็นคนทำจริง

ทีมข่าวเราเนี่ยคุยกับนายจำรัฐ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้กินเหล้ากับคนเจ็บนะ

ตอนนั้นคนเจ็บเมาแล้วมาที่บ้าน
แล้วมีการพูดจาแทะโลมภรรยาเขาที่นั่งอยู่ด้วยกัน

เขาก็ห้ามแล้วแต่ก็ยังไม่ยอมหยุด
คือเมาอะนะคะแล้วก็ยังพูดจาดูถูก

โอ้โหเขาก็เลยบันดาลโทษะเนี่ยค่ะ

ก็เดี๋ยวจะแจ้งความผู้บาดเจ็บด้วย
ในข้อหาบุกรุกค่ะ คนเหมือนแก ไม่เอาคนแก่ ครับแก แกบอกว่าคนเหมือนโอน ไม่คนแก่ การน้องอีบอกว่าการตีโอยกขึ้นถ้า ถ้าพูดถ้าพูดป่านนี้พูดฟังกันไม่รู้เรื่องเลย ครับ ครับ ก็หมายถึงว่าตอนนั้นตอนนั้นเขาก็คล้ายๆว่าเขาหมายถึงว่าเมียเราเลย ว่าแกนะ เอา ครับ ครับ
นักเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ค่ะก็โดนท่อนเหล็ก

ยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะคะ

ตำรวจจะไปสอบปากคำทั้งสองฝ่าย

ตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ